๔ไม่รู้

ราะว่าดูละครตั้งแต่เด็ก
เหมือนเราใช่ไหมยุค เรานะ ความฝันอันหนึ่งเดียวคือเราอยากเป็นดารใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

จ้อแหละ เหรอครับ ใช่แค่นั้นเลย

ก็หาวิธีสมัครสมัครอะไรไปตามเรื่องราวอะไร

ไปเล่นนางเอกเล่นอะไรก็คงไม่มีใครเอา ครับ
ก็ไปถ่ายแบบแบบวัยรุ่นก่อนก็ได้
อะไรเงี้ย เสร็จแล้ว ก็แบบได้ชวนไปเล่นหนังอืม อืมอืม

ครับ แล้วก็ได้เติบโตมาไปอยู่ช่อง
ย้ายมาอยู่ช่องสามแล้วก็อยู่ช่องสามยาวมาเลย
คุยเรื่องเรื่องชีวิตหน่อยนะครับคุณแอน
เติบโตมากับคุณยายคุณยายเป็นต้นฉบับของคนที่ที่ไม่มีแต้มต่อนะ

คุณแอนอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็ก ใช่
ตอนนั้นคุณยายเลี้ยงแบบไหนครับ คุณพ่อคุณแม่ คือแม่

เขาเขาเขาแต่งงาน แต่งงานกับกับ คุณพ่อพี่ชายไปดูแล ครอบครัวนั้นครับ
แล้วเสร็จก็มามามีแอนกับคุณ พ่อ อีกคนนึงอะไรเงี้ย อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ก็เลิกลากันไปแล้วก็
แอนก็เลยแม่ก็เลยแบบเลี้ยงไม่ไหวเพราะแม่ต้องทำงาน

ยายก็เลยแบบดูแอนตั้งแต่ baby เลยอะ
เล่าประสบการณ์ตอนอยู่กับคุณย่าให้ฟังหน่อยสิสนุกไหม
สนุกเพราะว่าพออย่างที่บอกแอนเกิดมาแล้วแอนก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่คืออะไร
ว่ามนุษย์ต้องมีพ่อแม่ถึงจะมีความสุข หรือถึงจะอบอุ่นเราไม่ได้คิดอ๋อเหรอ
เพราะพอเหมือนว่าเราจำทุกอย่างได้เราก็มีผู้หญิงคนเดียวอยู่ข้างๆเราอ่าอ่า
แล้วก็สอนเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็รักอยู่แต่คนเนี้ย ไม่เอาใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
แล้วก็ เราโตมาแบบ ยายยายทำงานได้วันละสี่สิบบาทก็กินกันแบบสี่สิบบาทห้าบาทต้องเอาแอนไปโรงเรียน
เหลือ สามสิบห้า บาทก็ต้องกินอาหารเช้ากลางวันเย็น ต้องอยู่ให้ได้มื้อละสิบกว่าบาท ครับ อืม อืมอื
ซื้อแค่หมูชิ้นหนึ่งขีดหนึ่งน้ำมัน หมูสามบาทตรงนั้นที่เหลือก็เป็นเครื่องเคียงเป็นผักแค่นี้เลย ค่ะ
แล้วที่เหลือก็เป็นยาเดือดมยาหอมของยายไป มีชนวันวันชนวันแค่นี้เลยจริง ๆใช่อย่างค่ะ หาเช้ากินค่ำเรียกง่าย
นั้นเลยอะไรเงี้ย แต่แอนก็อยู่ได้เพราะยายก็เกลี่ยดีมาก บางวันถ้าไอ้นี่ไม่ได้ก็ก็อะไรอะบางทีแกเล่นไพ่ได้อะเดี๋ยวได้เงินพิเศษ อะไรเงี้ยครับ

ใบตอง คนสมัยโบราณ อ่า พอได้มา ใช่แอนก็อาจจะได้กินกินเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยว อ๋อ

ใช่พอเรากินเย็นตาโฟก็จะมีแบบยายก็จะซื้อกินเย็นตาโฟแบบชามเดียวแล้วก็เส้นใหญ่
แต่แอนเป็นเด็กกินเส้นใหญ่เพราะยายสั่งว่าใหญ่มันน้ำหนักมันเยอะ มันทำให้เราอิ่มแล้วก็ต้องใส่ข้าว ลงไปอิ่มอ๋อ
แอนเลยเป็นเด็กกินติดเส้นใหญ่เหมือนคนแก่

แล้วก็เออเออเออก็กินอย่างนี้แหละ
ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนที่แอนแบบอยากจะมีรายได้เป็นของตัวเองก็ไปรับจ้างล้างชาม

หรือไปแบบอยากไปรับจ้างล้างชามให้เด็กนักเรียนมื้อเที่ยงที่โรงเรียนเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวกินฟรี
บางทีแอนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ้างอะ อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ มัน อืม อืมอืมอืมอืมอืม
มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เป็นชีวิตที่อยู่กับยายแล้วยายก็เป็นคนแบบจะเอาอะไรมันต้องรอไง
จะซื้อจักรยานสักคันหนึ่งยายก็ต้องเก็บเงินเป็นปีอะแล้วไปซื้อต่อคนอื่นเขาห้าร้อย
จักรยานคันละห้าร้อยเราก็ได้มารองเท้าที่บอกว่าที่เคยเล่าอะรองเท้าอะเรามีรองเท้านักเรียนคู่หนึ่ง
แล้วก็เป็นรองเท้าแตะนันยางของยายแล้วเราก็เป็นเท้าเล็กๆเราก็ใส่รองเท้าแตะยาย อะไรอย่างเงี้ย อืม
ถ้าสมมติจะไปวัดยายต้องใส่นันยางแอนก็ใส่รองเท้านักเรียน ค่ะ
รองเท้าโรงเรียนคือคู่เดียวเที่ยวทั่วไทยอะค่ะ ไปทั้งโรงเรียนไปทั้งไปไหนก็ได้หมด
มันก็เป็นชีวิตที่เรารู้สึกว่าคือไม่รู้หรอกว่ามันลำบาก ไม่รู้หรอกว่าอันนี้เรียกว่าไม่โอเค เราโอเคอะครับ
เนี่ย มีความสุขมีความสุขแต่ ว่าหิวแค่นั้นเองหิว อยากกินหนมอะไรเงี้ย มีความสุขแหละ อืม
แล้วว่าไม่รู้สึกว่าคือไม่โอเคเราต้องกินเท่าไหร่กันดีกว่าได้ไหม